เอากล้องดู หนูเป็นคนนั่งแม่เป็นคนถ่าย เดี๋ยวแม่ถ่ายนั่ง ช่องเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวหัวกระบาลนะหัวกระบาลนะ หลบเลย
เรือไปล่ะ ไม่มีเรือ ไม่มีเรือ

ส่งสิ อ๋อมันใช่มันขึ้นบ้านยากหนูต้องเข้าในบ้านไง ไม่เป็นไรแต่ตอนแรกหนูก็เดินออกมา เข้าไปได้เลยครับ เขาออกทุกวัน
นี่เหรอ โอ้ ดูดูด้วยตัวเล็กด้วย จ้ะ ครับผม ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป